พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งถือว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้ก็เริ่มน่าเป็นห่วงเช่น เดียวกันนะคะ ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองค่ะ เพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจุดนี้ ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยาได้มีการเพิ่มระดับการระบายน้ำเนี่ยนะคะ ติดตามสถานการณ์ล่าสุดได้จากคุณพัชรพลลั่น ครับ
คืนนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังคงปักหลักอยู่ที่บ้านของตนเอง
เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำที่จะเพิ่มขึ้นอย่างใกล้ชิดเหมือนกันครับ
วัดน้ำจังหวัดอ่างทองระดับน้ำที่ไหลผ่านมีปริมาณสูงขึ้น
เกือบสิบเซนติเมตรจากช่วงเช้าที่ผ่านมา
นั่นก็แสดงว่ามวลน้ำจากเขื่อนเจ้าพญากำลังไหลเข้ามาสู่พื้นที่แห่งนี้
และยังมีทีท่าว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ ทีมข่าวปักหลักเกาะติด
อยู่ที่ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองตลอดทั้งวัน

ทางจังหวัดอ่างทองจึงสั่งการให้ทางอำเภอนำกองกำลังทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
เดินตามบ้านเรือนของประชาชนเพื่อแจ้งข่าวต่อชาวบ้าน
นายวีรวุฒิปีตะเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง

ได้สั่งการให้องค์การบริหารส่วนตะบนโผงเพง
ตรวจสอบแนวคันกั้นน้ำพร้อมทำกระสอบทรายไว้วางเสริม
ไม่ให้น้ำท่วมคันดินกั้นน้ำแล้ว
ล้นออกไปท่วมบ้านเรือนของประชาชน
เดินตามบ้านเพื่อจะบอกให้พี่น้อง

ไปดูแนวกั้นน้ำซึ่งเรามีถนนคอนกรีต

ไม่ให้น้ำท่วมคันดินออกไปหรือคันถนนออกไป
เพราะว่าเราต้องใช้ถนนเส้นนี้ให้กับพี่น้องที่ประสบภัยเนี่ย
ให้เขาออกมาแล้วสัญจรไปทำมาหากิน
ไปทำงานไปเรียนหนังสือได้สะดวก
นางฉลองทองงามดีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
คืนนี้ครอบครัวของเธอจะต้องคอยเฝ้าระวังระดับน้ำที่จะเพิ่มขึ้นอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากของที่ขนขึ้นเตรียมไว้
ไม่สูงพอจะหนีน้ำที่กรมชลประธานแจ้งไว้ว่า
จะสูงเพิ่มขึ้นอีกในคืนนี้
คือเอากองสุ่มสุ่มกันไว้ไม่รู้อะไรต่ออะไรก็
คือวางวางกันไว้แต่ต้องคอยระวังมาก
เพราะว่าน้ำมันจะขึ้นเยอะ ก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ปีนี้เหรอปีนี้มันรู้สึกมันจะมาไวนะ
แค่สามวันเนี่ยมันมันมาไวมากใช่แหละ
เก็บของไม่ทันเลยก็ถึงได้แปะตามนี้ไว้ก่อน
แล้วพอเขาบอกอีกห้าสิบเซนก็ไม่แน่
พวกนี้ต้องขนของขึ้นไปข้างบนอีก
และนี่คือสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
ซึ่งทุกภาคส่วนก็ยังคงเฝ้าระวังระดับน้ำที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ